ไปดูคนทำมาหากินหน่อยทำมาหากินอยู่ดีคุณผู้ชม
ด้านมีเกลียนคีย์บอร์ดเออมันทำให้หัวจิตหัวใจหมดกำลังใจไปหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดูข่าวนี้กันค่ะด้านหลังเลยคุณตั๊กกะแตนชลดาคุณผู้ชมค่ะ
ระหว่างที่ต้องพักงานในวงการพักงานคอนเสิร์ต
เพราะว่าวิกฤตโควิดนะคะเธอเองเนี่ยก็ไม่คิดอยู่เฉยจ้ะ
ผันตัวจากนักร้องมาเป็นแม่ครัวทำขนมจีนน้ำยาป่าขาย

ลงครัวทำเองทุกอย่างเลยขายไปก็ไลฟ์ไปด้วยค่ะ
ปรากฏเจอชาวเน็ตเข้ามาวิจารณ์ด้วยถ้อยคำว่าหมดสภาพ
คือแม้จะเป็นคำที่ไม่ได้หยาบคายนะแต่ฟังแล้วมันบั่นทอนมันเจ็บจี๊ดคนทำมาหากินคุณผู้ชม
แต่สายลุยแบบพี่ตั๊กกะแตนนะคะไม่ยอมโดนด่าฟรีค่ะ
เดี๋ยวไปดูคลิปที่เธออัดมานะคะเพื่อสวนกลับพวกเกลียนคีย์บอร์ดจ้า
ความหมายคำว่าหมดสภาพของคุณคืออะไร
ความหมายของดิฉันก็คือคนที่ไม่ทำมาหากินนะคะ
คือคนที่ไม่เอาถ่าน คือคนที่ปากหมา ปากหมา
โอ้โหจี๊ดเลย จี๊ดกว่าโดนด่าหมดสภาพ จี๊ดเลย
เขาไม่ได้หมดสภาพเขาแค่เขาไม่ได้แต่งหน้า

ดีนะที่สำคัญมีตังค์ด้วยนะ
นอนไม่เดือดร้อนทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะ
สอบถามเรื่องนี้กับตั๊กกะแตนด้วยนะคะเจ้าตัวบอกว่าตอนแรกก็โกรธนะพี่
ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนะคะที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนั่นแหละ

ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินกันต่อไปดีกว่าจ้า

เพราะว่าขยันทำมาหากินอย่างที่พี่ตั๊กกะแตนบอกแหละเนาะ
คนเราเนี่ยชีวิตไม่สิ้นมันก็ต้องดิ้นกันไปนะคุณผู้ชม